การเมืองไทยยังเข้มข้นอยู่ อืม ตามกันต่อนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณที่บอกจะกลับประเทศไทย
สิบสิงหาคมนี้ใช่ไหม ทางสนามบินดอนเมือง ใช่ค่ะ อืม
คำถามก็คือว่าขั้นตอนต่างเนี่ย
จะเป็นแบบไหนอย่างไรเรื่องคดีความต่างต่างเนี่ย
คุณทักษิณเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีช่องทางไหนแบบไหนอย่างไร
ในการสู้คดีหรือขอความเป็นธรรมหรือขอพระราชทานอภัยโทษได้บ้าง
คือคนก็มองว่าเอ๊ะกลับมาหลังจากที่คุณทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยแล้วเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อ่าท่านผู้ชมครับ
วันนี้นักข่าวไปถาม นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายกฎหมายเนาะ และปัจจุบันทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะเพราะคุณสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนี้ไปอืม
นี่นะฮะอาจารย์วิศนุให้สัมภาษณ์นะครับ
ถึงเรื่องการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าส่วนตัวไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่เมื่อกรมราชทัณฑ์ได้รับทราบข้อมูล
ก็คงจะได้เตรียมการเอาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษทำได้หรือไม่
นายวิศนุบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วนะครับ
เพียงแต่เงื่อนไขก็คือระหว่างการรับโทษเนี่ย
สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าห้องขังนะ อ่า ค่ะ
หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำได้แล้ว
แต่หากยื่นไปแล้วและยังไม่มีการโปรดกล้าวลงมาเนี่ย

โทษจำคุกแล้วส่วนคดีที่ยังไม่จบ
ก็ว่าไปตามกระบวนการตามขั้นตอน
ซึ่งคดีที่คุณทักษิณมีคำพิพากษาจำคุก
คดีเป็นถึงที่เป็นที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ

โทษจำคุกรวมกันทั้งหมดสิบปีนะครับ
มีห้าปีสามปีสองปีนะครับ
นับรวมกันก็สิบปีนะครับ
โดยทางอาจารย์วิศนุนะครับบอกว่า

ให้ดูแลคุณทักษิณในสามเรื่อง
หนึ่งก็คือด้านความปลอดภัยนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่น
แต่ก็เนื่องจากคุณทักษิณมีปัจจัยเสี่ยง
นักโทษคนอื่นไม่มีปัจจัยเสี่ยง
สองให้มีความสะดวกตามสมควร ไม่ถึงขนาดได้รับอภิษฎ
เพราะคาดหมายว่าคุณทักษิณจะมีคนเข้ามาเยี่ยมเยอะ

องค์กรสิทธิมนุษยชน
แฟนคลับที่มาให้กำลังใจมวลชน

จึงต้องให้มีความสะดวกพอสมควร
และสามก็คือด้านความสบาย
อาจารย์วิศนุบอกว่าก็ต้องให้พอสมควร

เนื่องจากคุณทักษิณมีอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะให้คุณทักษิณคนเดียวนะฮะข้อสาม

นักโทษทุกคนก็ได้รับอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน
โอกาสพิเศษอะไรบางอย่าง ตรงนี้เสมอกันหมดเหมือนกันหมด เอ่อไปอยู่โรงพยาบาลนี้อายุยี่สิบก็ไปได้ถ้าได้ข่าวว่าป่วย คือไป ไปอยู่ที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหมหรือว่า
ทีนี้มันก็มีคำถามใช่ไหม

เอาละบอกว่าจะมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

แต่คุณทักษิณจะยอมติดคุกจริงเหรอ

หรือว่ามันมีห้องพิเศษ

ต้องไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างแน่นอนนะครับ
ทางอาจารย์วิศนุนะครับ

มีห้องพิเศษจริงนะฮะ

เป็นห้องที่เอาไว้แยกขังเดี่ยว

แต่ผู้ต้องขังดังในอดีต

แยกไปอยู่ห้องเดี่ยวขังเดี่ยวอยู่เหมือนกัน

เหมือนจะโดนลงโทษหนักขึ้นเลยแยกขังเดียว
อันนี้ความหมายเดียวกันไหมคะเนี่ย ไม่รู้อันนี้

ห้องอย่างนี้ไม่รู้ว่าเหมือน

แล้วอยู่ห้องแอร์ได้ไหม อืม
อาจารย์วิศนุบอกว่าได้นะ
นักโทษทั่วไปก็ไปอยู่ห้องแอร์ได้นะ

กลางวันเขาต้องทำงานใช่ไหม ค่ะ

ทำงานเสร็จก็กลับไปนอนในห้องคุมขัง

พร้อมกับยืนยันว่ากรณีของคุณทักษิณ
ไม่เข้าข่ายที่จะอนุญาต
ให้ไปคุมตัวนอกเรือนจำด้วยนะฮะ

ต้องติดคุกก่อนอาจารย์วิศนุบอก เรือนจำมีห้องพิเศษคนเดียวป่ะ มีฮะมี สมัยสมัยคุณลาเกสศักดิ์เสนาสมัยคุณวิโรจน์
นแขสมัยหลายคนนะ แต่ยืนยันว่าไม่มีแอร์ใช่ไหมคะ ไม่ยืนยัน เพราะว่ามันห้องพิเศษมันมีแอร์ทั้งนั้นคุณจะไปเดือดร้อนอะไรกับแอร์ถ้าเราไม่เปิด เรายังอยาก
นักโทษทั่วไปก็สามารถไปอยู่ห้องแอร์ได้

ดังนั้นกี่คนกี่คนที่เป็นข่าว

อาจารย์วิศนุบอกว่าก็ไม่รู้ว่า
คุณทักษิณเนี่ย จะลงเครื่องที่ไหน
อย่างไรหรือว่ามาสายการบินอะไร
ตัวอาจารย์วิศนุบอกว่า
ในสนามบินดอนเมืองมันมีท่ากาศยานกองบิน

เครื่องส่วนตัวเนี่ยก็ไปลงตรงนี้ได้
สายการบินพาณิชย์ต่างก็ลงทางดอนเมืองได้นะ
เอาเป็นว่าอย่างน้อยตอนนี้ก็ตัดไปได้คือท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ค่ะ
เพราะว่าทางคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าสนามบินดอนเมือง

ไม่รู้คือบางคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปถามเลยว่าสนามบินไหนอะไรยังไง
มาจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอดูก่อน
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามาจริงแน่นอนว่าทางตำรวจเองเขาก็มีมาตรการ
เมื่อวานนี้บรชนเขาก็มีออกมารายงานเรื่องเส้นทงเส้นทางต่างใช่ไหมคะ
ทางกรมราชธรรมเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าก็มีขั้นตอนในการที่จะรับตัวแล้ว
แต่ละขั้นตอนมีอะไรแบบไหนบ้าง
นายอายุสินทพันธ์นะคะอธิบดีกรมราชธรรมก็บอกว่า
ถ้าสมมติว่าคุณทักษิณเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทย
ปุ๊บขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตม.
คือตรวจคนเข้าเมืองจะรับตัวแล้วก็ทำบันทึกการจับกลุ่ม
ส่วนของกรมราชธรรมเนี่ยเดี๋ยวจะไปไล่ดูค่ะว่ามีหมายสารคดีไหนบ้าง
ถ้าเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็จะคุมตัวคุณทักษิณมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการจำแหนกคัดกรองผู้ต้องขัง
ตามขั้นตอนเหมือนนักโทษคนอื่นก็คือจะต้องเข้าไปอยู่แดนกักก่อน
ตรวจสอบประวัติ ตรวจร่างกายนำตัวไปห้องกักโรคของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
เพราะต้องมีการตรวจหาโควิดสิบเก้า แล้วก็กักตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยสิบวัน
แต่อย่างที่บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยณวันที่เดินทางกลับมาก็คืออายุเจ็ดสิบสี่ปีใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องขังสูงอายุ
ถ้าหากว่าคุณทักษิณมีโรคประจำตัวที่จะต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่อง
ทางราชธรรมเองก็จะมีหมอประจำเรือนจำ
ที่จะเป็นคนใช้ดุลพินิษฐ์ในการจำแนกผู้ต้องขัง
ว่า อยู่ในเรือนจำปกติได้หรือต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรม
อันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยเองนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการในเรื่องการดูแลการรักษาโรค

คุณทักษิณกลับมาเนี่ยเขาตั้งใจกลับมารับโทษแบบเต็มจริงเหรอ?
หรือตั้งใจจะเข้ามาเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

เรื่องนี้ขั้นตอนการลดโทษตามพระราชบัญญัติราชธรรมเนี่ยนะคะ
ทางอธิบดีก็บอกว่ามันก็ต้องเข้าเกณฑ์นะ
คือต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดที่จำคุกมาแล้วตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป
หลักเกณฑ์การลดโทษมันเป็นได้สองอย่าง
อย่างแรกเนี่ยนะคะคือการลดวันต้องโทษ

ถ้าผู้ต้องขังที่คดีถึงที่สุดแล้วจะได้รับการลดวันต้องโทษจำคุกหรือว่าลดโทษจำคุกเนี่ย
ก็อย่างที่เรารู้กันว่าผู้ต้องขังเขาก็จะมีระดับชั้นใช่ไหมคะ

มีผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมชั้นดีมากแล้วก็ชั้นดี
ถ้าคุณเป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมคุณจะได้ลดโทษเดือนละห้าวัน

ถ้าชั้นดีเฉยเดือนละสามวัน
อีกแบบนึงคือการพักโทษ
การพักโทษก็คือการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาดก่อนครบกำหนดต้องโทษ

แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมความประพฤตินะคะ
ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนในช่วงถูกปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษเนี่ย
ก็จะถูกนำตัวกลับมาคุมขังในเรือนจำตามเดิม

แต่คนที่จะสามารถได้รับการพักโทษหรือว่าปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษได้เนี่ย
คือคุณต้องรับโทษไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งในสาม
แต่จะมีเงื่อนไขประกอบเรื่องของอายุด้วยเหมือนกัน
คืออายุมากเนี่ยก็อาจจะเข้าไปในเกณฑ์นี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นในเชิงของทางคดีอาญาโดยทั่วไปนะฮะ
แต่ว่าผมถามไปยังแหล่งข่าวที่กระทรวงยุติธรรม ยุติธรรม
เป็นแหล่งข่าวระดับสูงของผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร

บอกว่าถูกกลั่นแกล้งถูกตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอย่างไม่เป็นธรรมใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ในช่วงระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเป็นนายก
ถ้ายังจำได้เนี่ยมีการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการลดโทษอภัยโทษ
แล้วก็คดีทุจริตก็คือไม่มีอายุความ
และถ้าเกิดจะได้รับการลดโทษเนี่ยนะฮะคือถ้าหนีไปไม่มีอายุความใช่ไหม
จากคดีที่แบบไม่ทันในช่วงที่กฎหมายตรงนี้ที่มีการปรับปรุงกฎหมายแล้วออกมา

และถ้าจะมีการลดโทษผู้ที่ต้องโทษในคดีเกี่ยวข้องกับการทุจริตเนี่ย
ต้องรับโทษไปก่อนแปดปี
ในสองในสามอะไรไม่นับคือกำหนดตัวเลขเลย
ต้องแปดปีเต็มก่อนถึงจะมาเข้าข่ายการเริ่มได้รับการลดโทษ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย แหล่งข่าวของผมเลยบอกว่า
คุณทักษิณเนี่ยทราบข้อมูลตรงนี้หรือเปล่า
คือถ้าเข้ามานั่นเท่ากับว่ามันจะเหลืออยู่สองทาง
ถ้ายังไม่อยากอยู่ในเรือนจำแบบเต็มอะนะ
คืออายุเจ็ดสิบสี่แล้ว คุณทักษิณก็ตั้งใจว่าจะได้ออกมาอยู่กับหลาน

นั่นเท่ากับว่าก็คือเรื่องของการไปอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องขอพระราชทานอภัยโทษ
คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ในกรณีของคุณทักษิณเนี่ย
ขอพระราชทานอภัยโทษได้ไหม อ่า
สำหรับคนที่จะมีสิทธิ์ยื่นเรื่องทูลเกล้าถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องเป็นผู้ต้องโทษที่คดีถึงที่สุด

พ่อแม่ลูกคู่สมรสหรือสถานทูตในกรณีที่นักโทษเป็นชาวต่างชาตินะคะ
ก็จะสามารถยื่นเรื่องทูลกล้าวถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
ผ่านทางเรือนจำทันทสถานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม
สำนักราชเลขาธิการหรือกระทรวงการต่างประเทศได้

แต่มีสิทธิ์ยื่นได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนถูกไหมคะ

กรมราชธรรมก็จะส่งไปสอบสวนเรื่องราวที่เรือนจำ
หรือว่าทันทะสถานที่ควบคุมผู้ต้องโทษ
จากนั้นก็จะเสนอความเห็นให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงนาม
เพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลผ่านสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
และสำนักราชเลขาธิการ
และเมื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยแบบไหน
ก็จะส่งผลดีกาให้กรมราชธรรมทราบแล้วก็ดำเนินการ
และจะแจ้งผลให้ผู้ยื่นเรื่องราวทูลเกล้าได้รับทราบ
เท่ากับว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาสิบสิงหาคม

แล้วจะมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
คนที่พิจารณาเพื่อจะนำความขึ้นกราบบังคมทูล
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ก็ต้องเป็นรัฐบาลในช่วงเวลานี้นี่แหละ
ซึ่งอาจารย์วิศนุบอกว่าก็ยื่นได้นะ
ยื่นได้เลยนะฮะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้ามาเข้าเรือนจำปุ๊บเนี่ยยื่นได้เลย
ถ้ายังไม่ครบสองปียื่นซ้ำไม่ได้นะฮะ ถ้ายังไม่มีการโปรดเกล้าลงมา ค่ะ
ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนี่ คุณทักษิณจะรอตรงนั้นได้หรือเปล่า
ตามทางยุติธรรมต่างตามขั้นตอนอะไรตรงไหนก็ว่ากันไป
ยื่นรอสองปีแต่ถ้าถ้าตามกฎหมายที่มีการแก้ไขคือแปดปีถูกไหมคะพี่อุ๋ย
อาจจะมีการบวกลบตัวเลขกันแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ท่านผู้ชมครับพบตรนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ากรณีของคุณทักษิณนะครับ
หากบุคคลใดที่ตกเป็นผู้ต้องหาและเดินทางเข้ามา
ประเทศไทยตามระเบียบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ตมจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบและนำบุคคลตามหมายจับ
ไปแสดงตัวต่อสารซึ่งกรณีคุณทักษิณก็เช่นกัน
ถ้ามีหมายจับชัดเจนหากนั่งเครื่องบินส่วนตัวก็คงจะมาลงที่บนหกนะฮะแถวแถวดอนเมือง
ตำรวจตมจะไปแสดงหมายจับจากนั้นต้องควบคุมตัวไปให้พนักงานสอบสวนสอนอดอนเมือง
ลงบันทึกการจับกลุ่ม แล้วนำตัวส่งสาร ซึ่งหากวันนั้นศาลปิดหรือหมดเวลาทำการ
ก็ต้องนำตัวไปควบคุมไว้ที่สถานที่ควบคุมพิเศษโรงเรียนพลตำรวจบางเขน
อยู่ในพื้นที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีก่อน
เพื่อรอจนกว่าศาลจะเปิดทำการ และเมื่อสารมีคำสั่ง
ก็ถึงจะมีการนำไปควบคุมที่เรือนจำต่อไป
ขณะเดียวกันด้านการข่าวนะครับพบตรบอกว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชน
ที่จะมาก่อความวุ่นวายแต่ตำรวจก็ต้องประเมินสถานการณ์
แล้วก็รอดูความชัดเจนของจำนวนมวลชน แล้วก็ภัยแทรกซ้อนต่าง
ขณะนี้ยืนยันว่าตำรวจได้เตรียมแผนเผชิญเหตุต่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมได้มอบหมายภารกิจให้ทาง นครบาลแล้วก็ตม.
เรื่องนี้ก็ถือว่า กรณีผู้ต้องหานะครับ
หรืออะไรต่างเนี่ยถ้าอยู่ในการควบคุมตำรวจ
เราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับเพื่อให้ไม่เกิดเหตุแทรกซ้อนต่าง
เราก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่นะครับก็เราก็คิดเรื่องบทนะครับสมมติฐานต่างๆถ้ามีอะไรเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ขณะที่ทางบิ๊กโจ๊กนะครับ
สุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับบอกว่าแม้การข่าวยังไม่พบความเคลื่อนไหวอะไรที่น่ากังวลกรณีคุณทัก
สินจะกลับไทยนะครับ แต่ตำรวจจะเฝ้าระวังไปจนถึงเวลาที่คุณทักษิณเนี่ยกลับมาถึงเมืองไทย รวมทั้งช่วงเวลาหลังจากเดินทางกลับมาถึงไทยแล้วด้วย ตอนนี้เราไม่เราเราไม่มี
ส่วนนี้ว่าจะมีการกระทบกระทั่งหรืออะไรนะครับนะอ่านะตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอเอ่ออาจจะรอใกล้ๆเพื่อความชัดเจนนะครับ การที่ท่านเดินทางมาอย่างนี้ก็เป็นการแสดงความสนใจอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ว่าถ้าเกิดวันนั้นสิบสิงหาคมยังไม่รู้แหละว่ากี่โมง
แต่ถ้าคุณทักษิณเดินทางมาถึงประเทศไทยปุ๊บเนี่ย
เส้นทางของตำรวจนครบานที่เตรียมแผนรักษาความปลอดภัยในการรับตัว
ตั้งแต่ที่มันมีเอกสารหลุดมาตั้งแต่กรกฎาคมต้นเดือนอะเนาะ

ถ้ามาในเวลาราชการค่ะเครื่องบินส่วนตัวจะมาลงที่บนหกดอนเมือง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะรับผิดชอบด่านแรกก็คือ
เข้ามาทำบันทึกจับกลุ่ม

เจ้าหน้าที่เรือนจำรับตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
แต่กรณีที่สองถ้าเกิดสมมุติว่ามานอกเวลาราชการ
อันนี้จะต้องยุ่งยากนิดนึงค่ะพี่อุ๋ย
คือถ้าเกิดสมมุติว่ามานอกเวลาราชการ
จวนเจนเวลาทำการของศาลคือมาไม่ทันเวลาทำการเนี่ย
พอเครื่องบินส่วนตัวลงบนหกดอนเมืองปุ๊บ
แต่ทีนี้เนี่ยจะไม่สามารถส่งไปรับหมายสารได้แล้ว
เพราะว่ามันอาจจะเกินเวลาราชการใช่ไหมคะ
ก็จะต้องนำตัวไปพักที่สถานคุมตัวพิเศษ
โรงเรียนพลตำรวจบางเขนซึ่งอยู่ภายในพื้นที่สโมสรตำรวจ
ต้องรอข้ามคืนรอสารเปิดทำการ
แล้วถึงค่อยนำตัวไปรับหมายสารที่สารดีกาสนามหลวง
ก่อนที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

คือการประกาศจะเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณ
แล้วก็ถึงขั้นที่ลูกสาวคือคุณอุ้งอิ๊งเนี่ย
ระบุวันแล้วก็สถานที่ชัดเจน ค่ะ

ก็คือวันที่สิบสิงหาคมที่สนามบินดอนเมือง